เรื่องแรกที่ต้องมาติดตามเนี่ยหลายคนบอกว่า
หายหน้าหายตาไปพักใหญ่นะ
สำหรับนางเอกสาวหน้าตาแบบตุ๊กตาบาร์บี้
คุณขวัญอุสามณีนั่นเองนะคะบอกว่ามีการย้ายช่องมาเป็นปี

ล่าสุดนี่แหละค่ะเป็นประเด็นขึ้นมาอีกนะคะสำหรับ
คุณขวัญอุสามณีถูกช่องดังเทสัญญาสิ้นสุดการเป็นนักแสดงค่ะ
ซึ่งตัวของขวัญเองเนี่ยได้เข้าไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ทางช่อง
เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายซึ่งในวันนี้เราไปเจอขวัญในบทบาทใหม่
เป็นแม่นาคนั่นเองอย่างที่พี่แจ๊คพูดไปคือเธอบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เธอเนี่ย
ไม่สามารถรับงานต่างช่องได้จนเลยมีกระแสข่าวมาว่าขวัญ
แล้วก็ทางช่องนี้นะคะมีปัญหากันจบไม่สวยด้วย
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะนางเอกดังก็มาร่วมพิธีบวงสวงละครแม่นาค
เวอร์ชันนี้สองพันยี่สิบเอ็ดแล้วนางเอกก็จะเป็นสไตล์ลูกครึ่งลูกครึ่งแบบนี้นะ
ขวัญแสดงนำรับบทบาทเป็นแม่นาคปี สองพัน
เจ้าตัวให้สัมภาษณ์เลยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องสัญญา
ชี้แจงเลยบอกว่ากับทางผู้ใหญ่ทางช่องนี้นะฮะ
กันไปเรียบร้อยแล้วไม่ได้มีปัญหาการตามข่าวลือค่ะ
ซึ่งตอนนี้ทางช่องเองก็มีการชดใช้ค่าเสียหายหมดแล้ว
พร้อมกับประกาศรับงานในฐานะนักแสดงอิสระเต็มตัว
แล้วกาดอกจันไว้เลยเธอบอกว่าตอนนี้ยังไม่คิดจะเซ็นสัญญากับช่องอื่นค่ะ ตอนนี้เรา อิสระแล้วเราทำเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรคะภาระหน้าที่เราในสัญญาช่องเก่าหมดแล้วเขาก็เอื้อเฟื้อคือเมตตาเรา
ทำตามสัญญาครบตามจำนวนค่ะจบลงด้วยดีค่ะเราต้องใช้ชีวิตให้ความเสี่ยงมันน้อยที่สุดถูกไหมสถานการณ์ตอนนี้ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะแม้แต่กระทั่งตอนติดสัญญา
ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านก็ยังแบบเมตตาขวัญยังเอางานมาให้ ก็คือขวัญเนี่ยออกจากช่องเจ็ดมาพักหนึ่งแล้ว มาเซ็นสัญญาฮือฮากันมากกับทางฝั่ง พี พี ที วี ก็ยังไม่ได้มีใช่นานมาก
ผลงานให้ติดตามกันล่าสุดเนี่ยแม่นาคเนี่ยออกทางช่องเก้า ก็ต้อง รอ ดูกันต่อไปเนาะ นอกจากนี้ค่ะขวัญเองก็ขอเคลียร์กระแสด ราม่าเกี่ยวกับการมารับบทแม่นาคอย่างที่บอก ไปว่า เอ๊ะมันใช่หรือเปล่าเหมาะกับขวัญหรือ เปล่า คนวิจารณ์เยอะบอกว่าหน้าเธอดูเป็นฝรั่งเกินไปนะคะ ตั้งแต่ ทัน เริ่มต้นน่ะยเป็นช่อง เก้า เออ นะคะอืม ค่ะ อืม ใช่ ๆคน วิจารณ์เยอะอะ อืมเป็น บาร์บี้ เลยังไม่ทันได้ถ่ายทำอะไรมากมาย
โดนว่าเยอะแล้วขวัญบอกว่าน้อมรับคำติชมนะคะ
แต่อยากให้คุณผู้ชมช่วยวัดฝีมือในเรื่องของการแสดงมากกว่า
ที่จะมานั่งเพ่งเล็งว่าเธอดูเป็นลูกครึ่งอะไรอย่างนี้จ๊ะ
ความชอบของคนมันก็มีทั้งทั้งสองอย่างอะเนอะ
เพียงแต่ว่าขวัญเราเป็นนักแสดงอะค่ะเราก็พยายามทำพาร์ทในในส่วนของนักแสดงให้เต็มที่
ขวัญไม่กดดันนะคะถ้าเกิดว่า ทุกอาชีพถ้าเราทำงานอยู่ภายใต้ความกดดัน
เราก็จะไม่มีความสุขขวัญจะทำให้ดีที่สุดในพาร์ทของเรา
แต่ ดีที่สุดของขวัญเนี่ยจะถูกใจใครหรือเปล่าหรือจะไม่ถูกใจใครหรือ
ถูกใจใครอันนี้ขวัญก็ไม่สามารถไปชี้นำได้
แต่จริงๆถ้า ย้อนๆไปดู เนี่ยในอดีต่ นะคนที่มารับบทบาทแม่นาคเนี่ยก็ มีสาวๆลูกครึ่งเยอะอยู่เหมือนกัน่ นะคุณผู้ชมนะ อ่า ค่ะ ลูกครึ่งก็ เยอะใชอืมใชใหม่ดาวิกา บ้างนะ คะ พี่นัทมี เรีย เออค่ะ อ๋อ พี่นัทมีเรียเวอร์ชั่นที่เป็นละครเวทีนะคะก็ ดูที่บทบาทอย่างที่น้อง ขวัญ ว่ากันไปนะคะส่วนเรื่องเงินยังไง โอ้ ค่ะ อืมใช่ ค่ะ นิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง ไอ้เรื่องเงิน สามล้านเนี่ยที่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่า เอาอีกแล้วแม่ลูกคู่นี้มีปัญหากัน
ธุรกิจที่นู่นแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นแบบพนักงานอะไรนะคะเขาทำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับแบบรถรับมงรับเหมา
แล้วน้องขวัญก็ไปทำความเป็นบริษัททำความสะอาด เห็นไหม แน่นอนจริงๆแจ็ค สุดยอดจริงๆเลย

ขวัญก็บอกว่าเขามีคนรู้ใจเรียบร้อยนะคะแต่